ก็มาต่อกันที่ทำเรื่องดีกันหน่อยดีกว่า
พูดเรื่องทำเรื่องดีเขามาเป็นแก๊งเขาไม่ได้มาคนเดียว
แก๊งสามช่าแก๊งนี้แหมบอกเลยว่าพี่น้องซี้กันมานานนานนะฮะ
แล้วงานนี้บอกเลยว่าน้องเล็กอย่างในแก๊งนี่นะ
น้องเล็กคือพี่โหน่งเล่นใหญ่ถอยรถคันงามให้พี่ชายสุดที่รัก
แต่บอกเลยว่างานนี้มันเกินคำว่าซึ้งนะคุณผู้ชม
เรียกได้ว่าเขาล้มลุกคลุกคลานลำบากมาด้วยกันตั้งแต่วันที่มีเสือผืนหมอนใบ
จนทุกวันนี้เสือหายเหลือแต่หมอน
เรื่องความรักความซี้ของพี่น้องแก๊งสามช่าแก๊งนี้

มองตาก็รู้ใจกันไปคอยสนับสนุนเกื้อกูลดูแลกันมาตลอดตลอดค่ะ
แล้วยิ่งช่วงเทศกาลปีใหม่แบบนี้น้องเล็กของแก๊งอันแน่พี่โหน่งมาแล้ว
ก็เลยขอใช้โอกาสนี้ตอบแทนพี่ชายสุดที่รักด้วยหัวใจ
หอบฮิ้วกระเช้าคุณผู้ชมค่ะเอามาให้พี่หม่ำ
เล่นใหญ่ไม่พอเขาถอยรถให้เลย
เดี๋ยวไปรอดูป้ายทะเบียนเขาดีกว่าจะเป็นยังไงไปดู

ฮะ เฮ้ยขอบคุณค่ะ
โอ้ขอบคุณมาก ถ่ายรูปครับ
ถอยรถป้ายแดงให้เลยเหรอ
เอาไปเข็นปลาร้า เข็นปลาร้า ปลาร้า ไปขาย

ทะบงทะเบียนป้ายแดงอะไรก็ไม่มี
เพราะมันไม่ใช่รถหรูมันคือรถเข็น

ถูกต้องแต่ยังไงก็เอาเถอะพี่หม่ำเขาก็รับไว้แบบแก้เขิน

จริงเขาตั้งใจเอากระเช้ามาให้พี่หม่ำแหละ ค่ะ